คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่แตงโมนิดากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับดาราสาวคนนี้เนี่ยหายหน้าหายตาไปนานก็เกือบครึ่งปี
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเธอออกมาประกาศนะคะว่าขอพักงานแสดง
ซึ่งมีอาการคล้ายกับโรคซึมเศร้าอยู่เกือบครึ่งปี
ล่าสุดค่ะนักแสดงสาวแตงโมนิดาขอคัมแบ็คมารับงานละครอีกครั้ง
อัปเดตอาการป่วยเธอบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย
ยังต้องกินยาระงับอาการอารมณ์แปรปวนอยู่เลยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนิก
คุณาทิพย์ที่เขามีกระแสข่าวว่าเฮ้ยคู่นี้เขากิ๊กกักกันหรือเปล่า
คู่นี้เนี่ยอย่าลืมนะคุณผู้ชมเขาอายุอนามเนี่ยห่างกันตั้งสิบห้าปี
แตงโมว่ายังไงจริงหรือไม่ไปฟังกันค่ะ
มันก็ถึงขั้นใส่ส้นสูงไม่ได้เพราะเราแบบเหนื่อยง่าย
แล้วก็อ่อนเพลียง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความคิดไม่ค่อยแล่นความจำไม่ค่อยดี
แล้วก็อารมณ์แบบว่าเหมือนแบบ แปรปรวน
เราจะแบบรู้สึก จิตตกอะไรอย่างนี้ก็มีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใกล้วาเลนไทน์ความรักเป็นไงคะอัปเดตนิดนึง อ๋อ
ทรงนิ่งๆนะคะไม่มีอะไรอัปเดตค่ะ อ๋อค่ะ
น้องที่เป็นข่าวก็เป็นพี่น้องกันเนอะ

พี่น้องกันเป็นพี่น้องแถวบ้านจะรู้จักจะสนิทกัน

เพราะฉะนั้นข่าวที่บอกว่าทั้งคู่เนี่ยกิ๊กกักกัน

อยากรู้จริงว่าหัวใจของเธอเนี่ยช่วงนี้ว่างหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าเห็นหน้าตาสวยขนาดนี้

รู้ได้ยังไงว่าดิฉันป่วยแบบนั้น
คือเอาจริงนะโรคพวกนี้เนี่ยแตงโมเขาเคยบอกว่ามันมาจากอาการเครียดสะสม
มันเป็นอาการป่วยคล้ายโรคซึมเศร้า
เพราะฉะนั้นช่วงที่เธอพักเนี่ยก็เพื่อไปพักจิตใจด้วยพักร่างกายด้วย
แล้วตอนนี้ครึ่งปีพร้อมแล้วที่จะกลับมาเล่นละครให้แฟนได้ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับแฟนที่คิดถึงผลงานละครของแตงโมก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะจ๊ะ